พูดถึงเรื่องความเชื่อไปดูตลกรุ่นใหญ่กันบ้างดีกว่านะคะ
อาโน๊ตเชิญยิ้มในวัยหกสิบเก้าปี
บอกเลยรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งจ้า
คนนี้ไม่ธรรมดาหกสิบเก้าแล้วแต่งานรุมปังแน่นเวอร์

อาโน๊ตเนี่ยมีพิธีกรตอนนี้ทั้งหมดสี่รายการค่ะ
และตอนนี้มีภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่อง
บอกเลยนะว่าถ้าไม่เรียกว่างานรุมแน่นเนี่ย

ปังแบบนี้หลายคนก็บอกว่าอุ๊ยอาโน๊ตไปมูเตลูที่ไหน
ได้ของดีอะไรไว้บูชาหรือเปล่า
งานนี้อาโน๊ตเปิดใจบอกกับน้องรถเบ้นค่ะ

ส่วนใหญ่จะเป็นภรรยาแล้วก็ลูกมากสักกว่านะคะ
โดยส่วนตัวค่ะอาโน๊ตเนี่ยก็เคารพพ่อแก่แล้วก็องค์พิคเนธมากเลยค่ะ
เวลาทำการแสดงนะก็จะสวดมนต์แล้วก็นึกถึงครูบาอาจารย์ที่นับถืออยู่เสมอค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งบทคาถาที่ใช้มาตลอดนะคะบนเส้นทางชีวิตของสายบันเทิงนะคะ
คุณผู้ชมค่ะคาถานารายแปลงรูป
แปลงรูปให้ตัวเองดูดีสวยหล่อขึ้น
คือคุณผู้ชมค่ะขึ้นเวทีทุกวันนี้ทุกครั้งเลยนะ
ขอพรให้การทำงานเกิดความราบรื่นไง
มีคนรักคนเมตตาใช้คาถานี้มาตั้งแต่สิบแปด สิบเก้าแล้ว

เป็นสิ่งสิ่งที่เราเคารพบูชามันก็มีบ้างฮะมีบ้างครับผม
ผมจะเคารพพ่อแก่แล้วก็พ่อพิคเนธ
แต่ถ้าสายมูในภรรยาเขาจะทุกอย่างแล้วเขาทำทุกอย่างบางทีผมจนผมต้องบ่นนะ
คือผมไม่ใช่สายมูนะแต่เราเชื่อเรื่องอย่างอย่างนารายแปลงรูปเนี่ย
พอแต่งองค์ทรงเครื่องพอจะขึ้นเวที
ก็ก็จะสวดมนต์เสร็จแล้วก็นึกถึงสาธุคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์
พ่อแก่อาจารย์หอมหวนพ่อพระพิฆเนศวิญญาณป๋าต๊อก
มันจะมีพ่วงป่าต๊อกเข้ามาท้ายหลังจากนั้นแล้วแล้วก็เราก็จะท่องคาถา
นารายแปลงรูปหรือนารายแปลงรูปก็คือหน้าตาเราอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดเรา แต่งองค์ทรงเครื่องแล้วเราเราท่องนารายแปลงรูปไปเนี่ย
นารายแปลงรูปหมายถึงมันจะหล่อมันจะสวยมันจะดูดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วโอ้ผมใช้มาทั้งชีวิตใช้มาตั้งแต่อายุสิบแปดสิบเก้าแล้ว
ไปเสิร์ชเลย นารายแปลงรูป ใครเจอปุ๊บ แม้ว่าเราจะสวยประมาณนึง
พอคนเห็นปุ๊บเราท่องปั๊บสวยกว่าเดิม
อุ้ยหลอกเหมือนกันนะ
คุณผู้ชมค่ะอยากรู้ไหมคาถานี้อะไรเราไม่รู้จริง
ถ้าใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมใครที่ดูแบบว่าเฟซบุ๊คอยู่ตอนนี้นะคะ
จะได้เพื่อนชาวโซเชียลจะได้กดไลค์กดแชร์แบ่งปันพวกเราด้วยนะคะ